อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของรถตรวจโควิดพระราชทาน
รองรับการตรวจโควิดได้ถึง หนึ่งพัน คนต่อวันนะฮะ
เราไปติดตามรายละเอียดจากทีมข่าวของเราที่อยู่ที่นั่น
คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเรา
อยู่ในพื้นที่จังหวัดระยองเชิญรายงานได้เลยครับ

ค่ะวันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็ได้ใช้เวลาในการลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์
กลุ่มที่มีความสุ่มเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด๑๙

พร้อมกับมีการเปิดเผยไทม์ไลน์นะคะว่า
ในวันที่ทหารอียิปต์เข้าพักโรงแรมมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดคนค่ะ
แล้วก็ได้มาใช้บริการเดินในการจับจ่ายที่ห้างสรรพสินค้าแหลมทอง ยี่สิบเจ็ด คนค่ะ

ที่สถานการณ์ในครั้งนี้นะคะ
นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดระยองค่ะเพื่อติดตามสถานการณ์
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะสบคออกมาเปิดเผยข้อมูลว่ามีคณะทหารจากประเทศอียิปต์
เดินทางมาพักที่โรงแรมในจังหวัดระยองแล้วก็ตรวจพบเชื้อโควิดค่ะ
พร้อมกับมีการเปิดเผยไทม์ไลน์ว่ากลุ่มทหารกลุ่มนี้ออกไปยังสถานที่สำคัญในจังหวัดระยองค่ะ
ซึ่งเช้าวันนี้นะคะนายสาธิตได้ประชุมร่วมกับ สาธารณสุขจังหวัดระยอง
และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองค่ะเพื่อรับฟังรายงานสถานการณ์ล่าสุดล่าสุดค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังได้มีการเดินทางมาตรวจที่โรงแรมติวารีด้วยนะคะที่ทหารอียิปต์เข้าพักในช่วงวันที่เก้าและวันที่สิบที่ผ่านมาค่ะ
พร้อมกับได้มีการมาตรวจที่ห้างแหลมทองด้วยนะคะภายหลังจากการตรวจที่ห้างแหลมทองนะคะ
นายสาธิตก็ได้มีการแถลงกับผู้สื่อข่าวค่ะโดยก็มีการเปิดไทม์ไลน์ของทหารอียิปต์ว่าทหารกลุ่มนี้นะคะ
ได้เดินทางมาพักที่โรงแรมดิวารีเมื่อวันที่แปดและวันที่เก้าได้บินไปปฏิบัติภารกิจที่ประเทศจีนค่ะ
แล้วก็บินกลับมาพักที่โรงแรมในเวลาสองนาฬิกาของเช้าวันที่สิบนะคะซึ่งทหารอียิปต์กลุ่มนี้มีทั้งหมดสามสิบเอ็ดคนค่ะ
ได้เข้าพักที่ชั้นแปดของโรงแรมเพียงชั้นเดียวค่ะจากนั้นในเวลาสิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
เป็นเวลาสำคัญที่ทหารกลุ่มนี้ ยี่สิบเจ็ด คนค่ะเป็นกลุ่มแรกได้เดินเท้าจากโรงแรมมาที่ห้างแหลมทอง
ซึ่งมีระยะทางห่างเพียงหกร้อยเมตรค่ะโดยทั้งยี่สิบเจ็ดคนนะคะ
ได้มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ผ่านจุดคัดกรองของห้างส่วนทหารที่เหลืออีกสี่คนนะคะ
ได้ จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะก็พบว่าได้นั่งแท็กซี่ไปที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของรัฐมนตรีนายสาธิตปิตุเตชะค่ะ
ยี่สิบเจ็ดท่านเดินจากโรงแรมทิวารีมาที่นี่ในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะครับ ก่อนเข้า
ห้าม เป็นกลุ่มๆในกลุ่มหกคน มีหนึ่งคนนะครับ
ที่เราตรวจภายหลังแล้วพบว่าเป็น positive ก็คือผู้ติดเชื้อ
แต่ ยี่สิบหก คนนั้นที่เราตรวจพบเป็น negative ทั้งหมด
หกคนที่เดินทางมาถึงนี้ หกใน ยี่สิบเจ็ด คนนั้นมีผู้ติดเชื้อหนึ่งคน
ใส่เสื้อสีแดง นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด
ผ่านการคัดกรองจากห้างแหลมทองเป็นอย่างดี ก่อนเข้าห้างมีเครื่องเทอร์โมสแกนที่ท่านเห็น

ส่วนประเด็นข้อสงสัยที่มีข้อสงสัยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้มีการซักถาม
กับนายสาธิตเหมือนกันนะคะในช่วงระหว่างที่มีการแถลงข่าวนะคะ
ในข้อสงสัยที่ว่าทหารกลุ่มนี้เดินทางเข้าพักโรงแรมแห่งนี้ได้อย่างไรเพราะไม่ได้อยู่ในลิสต์รายชื่อของโรงแรมที่เป็นสถานกักตัวที่รัฐบาลกำหนดค่ะ
และที่ผ่านมาจะมีการผ่านริวของใครหรือไม่รวมไปถึงรถที่ไปรับก็ไม่ใช่รถของทางการหรือรถสนามบินแต่เป็นรถที่จ้างจากเอกชนไปรับข้อมูลเหล่านี้นะคะ
นายสาธิตบอกว่าจะต้องไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อที่จะหาข้อมูลที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับหลายฝ่ายค่ะ
นะคะออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าทหารอียิปต์ทั้งสามสิบเอ็ดคนกลุ่มนี้นะคะ
หนีออกมาจากสนามบินโดยตอบเพียงสั้นว่าไม่ทราบเรื่องนี้ค่ะ
ก็ได้ไปสอบถามกับนายสมพงศ์พุทธนอก
พนักงานรักษาความปลอดภัยที่อยู่บริษัทข้างกับโรงแรมนะคะ

ที่ผ่านมามีความกลัวเหมือนกันแต่ก็มีความระมัดระวังแล้วก็กาดไม่ตกมีการใส่
กากอนามัยตลอดค่ะ แล้วก็ลุงสมพงศ์ก็บอกด้วยนะคะว่าเห็นทหารกลุ่มนี้ค่ะ
เดินออกจากโรงแรมไปซื้อของที่ห้างแหลมทองเดินกันเป็นกลุ่มเลยค่ะแต่ก็ไม่ได้
สนใจหรือเอกใจอะไรนะคะคิดว่าเป็นเพียง คนที่มาพักอาศัยในโรงแรมนี้ตาม
ปกติเท่านั้นเพราะว่าหลังจากที่โรงแรมนี้เปิดให้บริการหลังจากที่สถานการณ์
โควิดนะคะก็ไม่มีแขกคนไหนเข้ามาพักค่ะก็เห็นเพียงทหารกลุ่มนี้กลุ่มแรกนะคะ
ที่เข้ามาพักในโรงแรม ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นค่ะ
ค่ะ บรรยากาศที่หน้าห้างแหลมทองหน้าตอนนี้นะคะก็มีรถ ตรวจพระราชทานนะคะ
มาเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยค่ะซึ่งก็จะมาตั้งให้บริการกับประชาชนที่ เป็น
กลุ่มเสี่ยงนะคะที่คิดว่าตนเองเข้ามาใช้บริการหรือเดินเข้ามาในห้าง
เดินทางเข้ามาในห้างในช่วงวันที่แปดถึงวันที่สิบเอ็ดนะคะ
ก็จะจอดให้บริการกับประชาชนชาวระยองนะคะหากคนไหนสงสัยว่าตนเอง
เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เข้ามาใช้บริการในห้างนี้นะคะก็สามารถเข้าตรวจรับ
บริการฟรีโควิดได้ค่ะรวมถึงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ
ทางห้างแหลมทองนะคะก็แจ้งว่าจะมีการปิดบริการปิดห้างเป็นเวลาสอง
วันค่ะเพื่อที่จะให้มีการตรวจสอบและควบคุมโรคค่ะส่วนที่ห้าง
เซ็นทรัลระยองนั้นนะคะพบว่ามีเพียงทหารอียิปต์เพียงสี่คนเท่านั้นนะคะ
ที่เดินทางไป ใช้บริการก็อาจจะไม่ส่งผลกระทบมากแล้วก็จะมีการ
ตรวจสแกนเป็นบางจุดเท่านั้นที่ทหารทั้งสี่คนไปใช้บริการค่ะทั้ง
หมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้นะคะในการลงพื้นที่
ให้สัมภาษณ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะ
ก็คือเรื่องของโรงแรมดีวารี

ถึงรับทหารชาวอียิปต์เข้ามาในลักษณะเหมือนกัน

ที่บอกว่ามีการเรียกหักหัวคิว
หากโรงแรมไหนอยากเข้าเป็นสารที่กักตัวของรัฐ
ต้องมีการหักหัวคิวแบ่งหัวคิวได้
เรื่องนี้กระทรวงสาธารณสุขต้องตรวจสอบ
แล้วก็ให้คำตอบที่ชัดเจนต่อประชาชนต่อสังคมด้วยนะครับ ค่ะ